เรื่องราวความเซ็กซี่ของเธอใครบอกว่าแต่งงานแล้วจะแซ่บจะเซ็กซี่ไม่ได้เธอชวนกวนเพื่อนไปเซ็กซี่สลัดผ้าท้ารมร้อนกันถึงกลางทะเลอ่าวไทยกันเลยทีเดียวนะจ๊ะแม้ว่าจะแต่งงานมีครอบครัวไปแล้วแต่ว่าความสวยความ
เอมมี่มรกฏก็ไม่เคยตกลงไปเลยนะคะล่าสุดเลยยกแก๊งเพื่อนสาวหนีอากาศร้อนๆไปล่องเรือ
ความเซ็กซี่กันเลยทีเดียวเชียวนะคะไม่รู้ว่างานนี้จะเป็นการปลดปล่อยอารมณ์ความสนุกสนานกับแก๊งเพื่อนสาวก่อนเตรียมตัวเดินทางปั๊มทายาทหรือเปล่าเออ